มาดูเหตุการณ์นี้มันก็ดูเดือดไม่แพ้กันคุณผู้ชมนะฮะมีรถจักรยานยนต์สองคัน
ฝ่ายหนึ่งเป็นประชาชนธรรมดาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นตำรวจแต่ว่าเข้ามานอกเครื่องแบบนะ
นะฮะทีนี้เขาขับรถสวนกันแล้วเหมือนจะมีการเฉียวชน
พอหลบไปหลบมาถูกฝ่ายที่เป็นตำรวจตะโกนด่ายกเท้าใส่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องบานปลาย
มีการยิงปืนข่มยิงปืนข่มขู่กันด้วยฝ่ายประชาชนเนี่ยก็บุกไปถึงโรงพักไปหาตำรวจนายนั้น
แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงไปชมเลยฮะ ครับ ไม่ใช่เป็นตำรวจอะพกปืนทำร้ายประชาชนได้ไงอะครับ
พ่อพ่อ เอาเมื่อกี้ต่อยน้องผมทำไมอะไม่เก่งอะครับ
เอาทำร้ายประชาชนครับผมแชร์ให้หน่อยครับ
สพโพนทองครับผมอ่าผมก็ต่อยเขาครับเขาทำร้ายผมก่อนนะครับทำไมอะ
เขาทำร้ายผมอะครับ สพพลทองครับผมแชร์หน่อยครับ
แชร์ไปเพื่อนแชร์ไป ต่อยน้องผม มันทะเลาะผมต่อยกับผมต่อยน้องผม
สู้ไม่ได้ไปต่อยน้องผมแชร์หน่อย เอาไปนะครับ
พกปืนโดยไม่ใช่เหตุอันควรครับผม และอ้างอ้างครับ
กล่าวอ้างว่าจับยาเสพติดครับ ไม่ใช่ฮะเมาครับเมา
นี่จริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันแต่เถียงกันยังกลางคืนคุณผู้ชม
นะผู้หญิงที่บอกพอพอพอนี่คือแม่ของคนที่ไลฟ์อยู่นะ
นะฮะบุกไปหาตำรวจเนี่ยชุดสีดำที่อยู่ข้างในห้องเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ย
ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยคือขออนุญาตใช้นามสมมุติแล้วกัน
กิฟต์คนที่ไลฟ์อยู่ไปไลฟ์อยู่ที่สพพลทองที่ร้อยเอ็ด
เขาบอกว่าเขาถูกตำรวจชื่อว่าดาบตำรวจอนุสร
ชักปืนจ่อที่หัวจะยิงเขาเตะที่หน้าเขาจนเลือดออกจมงจมูก
คือไปทำร้ายกันทะเลาะกันกับน้องชายเขาด้วยนะฮะ
เขาก็เลยไลฟ์เพื่อนี่นี่เหตุการณ์นี้เขาต่อยกิ๊บอะต่อยถูกต้อง
แต่เขาบอกว่าฝ่ายอนุสรเนี่ยไปด่าเขาก่อนยกเท้าใส่เขา
แล้วมีปืนจะข่มขู่เขาด้วยเขาก็ต้องต่อยเป็นการป้องกันตัว
เหตุการณ์ในภาพวงจรปิดที่เห็นมันเกิดขึ้นหลังจากที่รถจักรยานยนต์สองคันนี้
เขาสวนและเกิดการเฉียวชนกันขึ้นนี่ต่อยกันวางมวยกันขึ้น

ใช่ฮะแล้วเห็นไหมเดินแบบเอ๊ะทำไมเหมือนเดินไม่ตรง
คือกิ๊บบอกว่าดาบตำรวจเนี่ยเหมือนจะเมาขณะที่เกิดเหตุด้วย อืม

ก็เลยเป็นเรื่องราวบานปลายถึงขั้นกลับไปถึงที่โรงพัก

เหตุการณ์ที่เห็นในภาพนี้คือกลางวันที่เขารถเขาเฉียวชนกันก่อนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้ามกราคมย้อนนิดหนึ่ง
กิ๊บเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ร้านค้า
ระหว่างทางไปเจอดาบตำรวจอนุสรขี่รถสวนเลนมา

กิ๊บพยายามหลบแล้วแต่ถูกดาบตำรวจด่าแล้วยกเท้าใส่
ก็หันไปถามว่าแล้วจะมาด่าผมทำไม

ทีนี้ก็เลยเกิดการชกต่อยกันขึ้น

กิฟต์นะก็เลยทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ที่ป้อมตำรวจแล้วก็กลับไปขอความช่วยเหลือจากน้องชาย
ต่อมาในกิฟต์มากับน้องมากับลูกเมียพากันไปไปที่ป้อมตำรวจต้องการจะไปเอารถคืน
แต่น้องชายของในกิฟต์เนี่ยไปทะเลาะมีเรื่องกันกับดาบตำรวจอนุสร
ดาบตำรวจอนุสรก็เลยชักปืนมาจ่อหัวยกเท้าเตะที่หน้าน้องชายเขาเลือดออกเลย
เมื่อกี้ที่เห็นมีตำรวจนายหนึ่งเข้ามาช่วยกันห้ามแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แล้วสุดท้ายก็ไปเจอกันที่โรงพักก็เลยกลายเป็นไลฟ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะฮะ
กิฟต์เองก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าเนี่ยเขาอะนะมาเตะแล้วมา เอาปืนจ่อด้วยนะฮะ
สุดท้ายตอนที่ไปเจอที่โรงพักดาบตำรวจยังเปิดเสื้อโชว์ว่านี่มีปืนด้วย
ยังให้โชว์ปืนด้วยนะขนาดอยู่ในโรงพักแล้วนะฮะเขาก็เลยไลฟ์ให้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
กิ๊บบอกว่าผมต้องการร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจ
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเป็นตำรวจด้วยกันแล้วตอนที่เกิดเหตุดาบตำรวจอนุสรณ์ก็เมาด้วยนะฮะ
ก็เลยอยากจะให้ดำเนินการแบบเอาผิดให้เด็ดขาดไปเลย
ล่าสุดตำรวจมีการเชิญตัวทั้งสองคนไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ถ้าตำรวจเขายืนยันแบบนี้ว่าถ้าดาบตำรวจอนุสรผิดก็ว่าไปตามผิดและจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบลงโทษทางวินัยต่อไปด้วย
ก็จะไม่ได้มีการปกป้องตำรวจด้วยกัน
ขอให้เป็นแบบนั้น นะครับอืม นะครับ